คือจะบอกว่าการที่พี่น้องทะเลาะกันเหมือนกับจะเป็นเรื่องปกติ ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านหลังเนี่ยโอ้โหพี่เดือด
ทำไมอะแค้นน้องเพราะว่าแมวตาย
พี่คนโตเลยเข้าใจว่าน้องคนกลางเนี่ยเป็นคนทำแมวตายใช่ไหม
เอามีดมามาแทงไปสองทีโอ้โหน้องอาการสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นคนที่เสียใจคือใครล่ะแม่
แม่ไม่คิดว่าลูกชายจะมาทะเลาะกันเอง
บ้านนี้เขามีพี่น้องสามคนค่ะเป็น ผู้ชายหมดเลยนะครับ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฝั่งคนเจ็บเนี่ย
คือนายนนทวิทย์อายุยี่สิบสามปีเป็นคนกลาง
ลูกชายคนกลางนอนจมกองเลือดอยู่โอ้โหมีแผล
โดนแทงที่หายปลาร้าโดนแทงที่หน้าท้อง
แล้วมีดที่เป็นอาวุธเนี่ยนะเป็นมีดทำครัวยาวสักแปดนิ้วได้
ตกอยู่ข้างข้างอะค่ะโอ้นี่ไงเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนะ
ที่แฟลตสี่การเคหะทุ่งสองห้องแถวๆดอนเมืองอะค่ะ
คนที่ทำเนี่ยคือพี่อายุไม่ได้ห่างกันเลย
หัวปีท้ายปีพี่๒๔คนกลางอายุ๒๓
พี่เนี่ยคือนายกริทชา ใช่ค่ะ โอ้นี่ไงตรงไหปลาร้าเนาะ
แล้วหลังจากที่เขาแทงน้องแล้วพี่ไม่ได้ไปไหนนะ
รอมอบตัวอยู่แล้วมือก็เปื้อนเลือดอยู่ตรงนั้นนะคะ
มีแผลถลอกที่แขนด้วยคิ้วขวาก็แตก
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพี่ชายคนโตน่ะยอมรับ
ผมนี่แหละแทงน้องคนกลางเอง
ก็น้องน้องฆ่าแมวที่ผมเลี้ยงไว้
เจ้าหน้าที่จับตัวพี่ชายใส่กุญแจมือนี่นี่นั่งอยู่แบบนี้
ตอนนั้นเนี่ยนะจังหวะที่แม่กลับมาถึงที่บ้านพอดี
โอ้โห พอแม่รู้ว่าตายแล้ว
ลูกชายทั้งสองคนพี่น้องจะฆ่ากันตาย
แม่รีบเข้าไปถามเลยทำน้องทำไมลูก
แต่ก็ห่วงไงห่วงลูกชายคนโตเมื่อกี้ที่เอาน้ำอัดลมเนี่ย
ป้อนให้แม่ป้อนให้กับลูกชายนะ
ส่วนนี้สภาพลูกชายคนกลางค่ะ

แม่คุยกับลูกชายคนโตหน่อยค่ะ เราชนะน้องทำไมเนี่ย แม่ก็ต้องไปคุยกับสามศูนย์ว่า แมวตามยังไม่รู้อะไรเลย เออน่าปล่อยมันแมวก็ช่างมัน ไม่เด็ก ไม่เด็ก น้องอายุเท่าไหร่อะ น้องอายุ ไล่เลี่ยกันไหม ใช่ ห่างกันหัวปีท้ายปีอะ อันนี้เก้าแปดอันนู้นอันนู้นเก้าเก้า ห่างกันกี่ปีอะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะคือแม่ก็ไม่อยากให้ลูกคนโตน่ะทำคนกลาง
เนี่ยก็ต่อว่าว่าทำน้องทำไมแต่แม่ก็ยังเป็นห่วงเห็นไหม
เอาน้ำให้ดื่มด้วยนะ ใช่ค่ะคอยป้อนน้ำแล้วแม่ก็ร้องไห้ไปด้วย
คือบ้านนี้เขามีลูกสามคนอย่างที่บอก

มีน้องชายคนเล็กอีกคนนึงอายุสิบสี่ค่ะ
ซึ่งน้องถูกตะปูตำเท้าใช่คนนี้แหละ
ถามว่าอ้าวทำไมน้องโดนตะปูทำเท้าเกิดอะไรขึ้น
คนเล็กเนี่ยไปห้ามไม่ให้พี่ชายคนโตกับคนกลางทะเลาะกัน
จังหวะที่คนเล็กไปห้ามน้องก็เลยโดนตะปูตำเท้า
นี่นักข่าวไปคุยกับน้องนะน้องก็บอกว่า
ก็พี่ผมคนโตคิดว่าพี่คนกลางทำแมวตายครับ
นักข่าวเราก็เลยถามแล้วจริงพี่คนกลางทำป่ะ

อยากรู้ว่าทำหรือเปล่าน้องบอกแบบนี้
แมวมันตายเพราะไม่สบายค่ะพี่นักข่าว
แต่พี่คนโตเขาไม่ยอมฟังเลยจริงพี่คนกลางเขาบอกแล้วนะ
แมวมันตายผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันไม่สบาย
แต่จังหวะนั้นน่ะอุ้ยมีการเข้าไปต่อยกันก่อนรอบแรกไง
แล้วรอบที่สองพี่คนโตคงไม่ไหวไปเอามีดมาแทงกันแบบนี้
ทีนี้ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปสิคะคนนี้นายกฤษชาไปดำเนินคดีที่สภ.ดอนเมือง
แม่ทำไงอะแม่ก็ต้องตามไปด้วยไอ้น้องคนกลางแม่ก็เป็นห่วงแหละ
เพราะว่าได้รับบาดเจ็บอยู่ส่วนพี่คนโตก็เหมือนกัน
จะโดนจับดำเนินคดีแม่ก็ต้องตามไปประกันตัว
ถึงบอกไงว่าเหตุการณ์นี้พี่น้องทะเลาะกันก็จริง
คนที่ทุกข์ใจที่สุดคือคนที่เป็นแม่
โตกันแล้วนะยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้ว น่าจะคุยกันดี ใช่ไง
คนกลางเจ็บสาหัสด้วย จะเป็นยังไงนะเออ